หิวกันแล้วล่ะสายแบบนี้นะครับ
แล้วก็ในช่วงเที่ยงคิดไม่ออกจะกินอะไร

ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ

ไปไปไป ดูสิครับ
ร้านนี้โอ้โหน่าทานมากครับ

โปะหน้าแบบจัดเต็มด้วยกากหมูทรงเครื่องนะครับ

ส่วนผสมสำคัญของทางร้านเลยนะครับ

ชื่อยาจริงอยู่แถวไหน

หมู่ที่ห้าตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมือง
จังหวัดสุราธานีลงใต้กันไปเลยนะครับ
ร้านนี้เนี่ยกากหมูทรงเครื่องสีเหลืองทองอร่ามนะครับ
โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวถูกใส่เอาไว้ในภาชนะแก้วใบใหญ่เลยนะครับ
เขาบอกว่ากลิ่นนี้มันหอมโชยไปทั่ว
นี่เห็นไหมวางไว้หน้าร้านแบบนี้ทุกวันนี้นะครับ
โอ้โหขายดิบขายดียิ่งกว่าขายก๋วยเตี๋ยวอีก

เป็นที่ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาทานอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
เจ้าของร้านเขาเล่าว่าตัวเองเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือมาก
จึงสนใจและคิดอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็เลยไปขอสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมาจากคุณป้า
พูดง่ายก็เป็นสูตรโบราณนะครับได้มา
แล้วก็เปิดร้านด้วยไอเดียที่ว่าจะนำเอากากหมูเนี่ยมาเป็นจุดเด่นของร้าน เพราะว่าอะไร ค่ะ
การกินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่าน
ต้องกินคู่กับอะไรกากหมูถูกไหม
คือก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยกากหมูแคปหมูนี่คู่กันเลย

ใช่แล้วครับเขาก็เลยคิดสูตรทำกากหมูทรงเครื่องขึ้นมา
เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการโรยหน้า
แต่สุดท้ายขายไปขายมาลูกค้าบอก

แบบขอซื้อแบบ ใส่ถ้วย เลยขอ แยกมา ถูกต้องเพราะมันอร่อยจริงๆนะครับ คือแบบขอ แยก พิเศษ ต่างหากมาเลย ค่ะค่ะ
ขายแบบนี้มาได้สี่เดือนกว่าแล้วได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
อกจากนี้ทางร้านยังมีสูตรเด็ดเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรน้ำตก
ก็คือน้ำจะต้องเข้มข้นหวานมันและที่สำคัญเขามีสูตรสูตรน้ำจิ้ม
เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะครับเมื่อใส่ในก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
ไม่ต้องปรุงเลยฮะอร่อยทันทีทานไปพร้อมกับกากหมูทรงเครื่อง
กลมกล่อมลงตัวมากไม่เชื่อใช่ไหมไปถามลูกค้าที่ทานดูดีกว่าว่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เด็ดสมคำร่ำลือจริงหรือไม่
กินกินประจำครับ เป็นยังไงบ้างร้านนี้ อ่า
ก็อร่อยแล้วก็ไม่ไม่แพงครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็รสชาติก็บางทีผมก็ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงเลยครับ คือพอดีพอดี ครับ รสชาติก็อร่อยมากเลยครับ

อร่อยนี่ เทลงไปก็อร่อยทันทีเลยครับนี่
ไปคายก่อนไหม อมลิ้นเข้าไป
โอ้โห ทุบหลังไหมจะได้เอาออก
มากแพงหรือเปล่าล่ะ ไม่แพงไม่แพงเอาดูกันหน่อยนะครับ
เตี๋ยวเรือแบบธรรมดาราคาถ้วยละยี่สิบบาท

แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ต้องเสิร์ฟชามเล็ก

ถึงจะอร่อยรสชาติมันถึงจะได้เข้มจ้นนะจ๊ะ
แล้วก็เขามีบริการจัดส่งฟรีถึงที่ถึงบ้านด้วยนะ

ก็ไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าชามหนึ่งก็ยี่สิบบาทห้าถุงก็ร้อยเดียว
โถเอ้ยไม่แพงเพราะฉะนั้นลองสั่งกันได้นะครับ

เวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะสั่งแบบนี้แหละ
เตี๋ยวชามหนึ่งลวกจิ้มทานหนึ่ง
แล้วก็มีเอาผักลวกสักชามหนึ่ง

ก็คือกากหมูเจียว
เอาก๋วยเตี๋ยวชามนึงลวกจิ้มชามนึงผักลวกชามนึงกากหมูสาม

เอาทุกอย่างที่ร้านนี้มีเอามาเลย

ลองโทรไปสอบถามกันดูผมไม่ได้อ่านเพราะว่า
มันขึ้นไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นอยู่แล้ว
ลองโทรไปสอบถามที่ร้านกันได้ครับ ใช่ค่ะ